ในช่วงเริ่มต้นรายการเรานำเสนอข่าวที่สำคัญกันก่อนนะครับ
สำหรับการจัดสร้างพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบในงานพระราชพิธีถวายพระเภิง
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบหกนะครับ
โดยเมื่อวานนี้ได้มีการติดตั้งจิตกรรมฉากบังเพลิง
บนพระเมรุมาตรเป็นครั้งแรกครับ

ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตร

พร้อมทั้งได้เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้
การดำเนินงานจัดสร้างพระเมรุมาตร

ซึ่งถือว่าเป็นไปตามกำหนดการ
แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศและฝนที่ตกลงมา
ทำให้ต้องเลื่อนการดำเนินงานบางส่วนออกไป
เช่นการปูพรมบนพื้นชั้นชาลา
และการติดตั้งม่านประดับพระเมรุมาตร
แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะครับ
โดยภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
นั่งร้านที่ติดตั้งไว้กับบุษบกสำส่าง

ซึ่งเป็นบุษบกประธานของพระเมรุมาตร
จะยังคงติดตั้งนั่งร้านไว้ในส่วนที่จำเป็น
สำหรับพระราชพิธียกพระนพปฎลมหาเสวตชัดพระเมรุมาตร
ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้
จึงจะถือว่าพระเมรุมาตรเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาเป็นว่าวันที่สามสิบนี่ผมให้สักเก้าสิบเก้าเหลือเปอร์เซ็นต์
เช่นผมผมยังไม่ปูม่านยังจะติดหลังจากนี้หน่อย

เราก็จะถอยถอยตามความจำเป็นที่งานก็จะไม่สมบุกสมบันนะครับ
ภาษาเราก็คืองานเราเสร็จแล้วนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าภาษาราชการคือพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบจะสมบูรณ์
เมื่อวันที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ
มาทรงยกพระนพพดลมหาเสวตฉัตรของยอดพระเมรุมาตร
วันนั้นคือวันที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันที่สิบแปดเวลาเย็นนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำงานจิตกรรมฉากบังเพลิง
เขียนสีแล้วเสร็จขึ้นไปติดตั้ง
กับกรอบบานฉากบังเพลิง
ทางด้านทิศตะวันตกของพระเมรุมาตรเป็นครั้งแรกด้วยครับ
ด้านความคืบหน้าของงานภูมิสถาปัตยกรรมโดยรอบพระเมรุมาตรนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกศิลป์

ได้นำช้างสิบตระกูลสามสิบตัว
ที่ปั้นตามหลักตำราคดชลักษณ์
เข้าไปประดับบนโขดหินในสระอโนดาต
ทางด้านทิศเหนือของพระเมรุมาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งช้างทุกตัวต่างก็ถูกปั้นอย่างเต็มความสามารถ
เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติมากที่สุดครับ